เมื่อวานนี้ค่ะรายการรถปลดทุกข์
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูจริง

ยังคุยกันอยู่เลยว่าเป็นการจัดรายการที่รู้สึกตื้นตันใจมาก

ที่มีสาวพิการใช่ไหม
ใช่ค่ะกรณีของน้องยุ้ยนี่แหละ
เธอเป็นสาวพิการตาบอดทั้งสองข้างนะคะ
ต้องเลี้ยงลูกชายวัยขวบกว่าคนเดียว

ทีนี้เรื่องนี้นำเสนอในรายการรถปลดทุกข์ค่ะ

ซึ่งลุงพายับเองก็ป่วย

จะบริจาคดวงตาหนึ่งข้าง

อยากจะบริจาคดวงตาให้น้องเขา
อยากจะมีประโยชน์ช่วยน้องเขาได้บ้าง

เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันในรายการสดของเรา
แล้วก็มีคุณหมอมาให้ข้อมูล
เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคการรับบริจาคด้วย
ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะรู้อยู่ไกล

แต่คุณผู้ชมคะหลังจากจบรายการไป

แล้วก็แสดงความขอบคุณกับคุณลุงพายัพ

ลองลองลองลองลอง ตกร่องตกร่อง สู้ๆนะ ทำใจดีๆ
ถึงมันไม่ได้จริงๆหนูไม่เสียใจเลยค่ะ

พอลุงตั้งใจลุงก็อยากจะให้ได้ให้

ไม่เป็นไรค่ะ ครับเพราะ

นะ

ที่คุณสุนิสามุ่งรวยกลางหรือว่าคุณยุ้ย
อายุ ยี่สิบหก ปีสาวพิการตาบอดทั้งสองข้าง

คุณลุงพายับรอดเมืองอายุห้าสิบเก้าปี
หลังจากทั้งสองมาออกรายการรถปลดทุกข์ของเรา
ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนมีความหวัง
คุณยุ้ยมีความ หวังหลัง จากได้รับทราบถ้าเกิดไปคิดสั้นตัวเล็กไม่มีไม่มี

จะบริจาคดวงตาให้หนึ่งข้าง
เพื่อให้คุณยุ้ยมองเห็น
คุณยุ้ยมีความหวังว่าชีวิตของคุณยุ้ย

หลังจากที่ตาบอดสนิทไปเจ็ดปี
แล้วก็อยู่ในความมืดอยู่ในความทุกข์ทรมาน

คุณลุงพายับเคยมีความหวัง
ตอนที่โทรพูดคุยกับคุณยุ้ย
บอกกับคุณยุ้ยเลยว่าผมจะบริจาคดวงตาให้คุณยุ้ย
ใช่ตอนนั้นที่วีดีโอคอลกันลุงพายับยังบอกว่า
แต่เดี๋ยวก็ต้องไปตรวจก่อนนะว่ามันจะเข้ากันได้ไหม

นั่นแหละฮะคือความหวังของคุณลุงที่จะช่วยเหลือคุณยุ้ย
แต่ทั้งคู่รับทราบอยู่ในใจเหมือนกัน

ที่จะเปลี่ยนถ่ายดวงตาให้กันและกัน
คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะมีผอศูนย์จักษุและต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ย
มาอยู่ในรายการด้วยก็มาให้คำตอบมาตอบข้อสงสัยค่ะ
ว่าการบริจาคดวงตาในกรณีนี้จะสามารถทำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวดูคุณหมอก่อนนะคุณหมอร้องไห้เลย
ในขณะที่ฟังคุณยุ้ยเล่าเรื่องราวชีวิตนะคุณ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณยุ้ยเองก็บอกนะ
ทนทุกข์ทรมานมากับดวงตาทั้งสองข้างที่มองไม่เห็นเนี่ย

แล้วอยากที่จะเห็นหน้าลูกชาย
เดี๋ยวไปฟัง บางช่วง บางตอน ของรายการรถปลดทุกข์กันหน่อยนะ คะ เขาบอกว่าเขามีตังค์อยู่หมื่นบาทเขาจะ บริจาคให้ผมไปซื้อรถ

เขาก็เอามือเล็กนะคะมาปาดน้ำตาให้
แล้วก็เอาผ้ามาซ้ำน้ำตาให้
แล้วทีนี้หนูก็มีกำลังใจขึ้นมา
เหมือนกับเขากำลังจะตอบแม่

มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ค่ะ
นี่แหละครับคือเป็นคำถามที่ ผมกับคุณอาริยา ถามคุณยุ้ยนะ
ว่าคุณยุ้ยคุณยุ้ยก็ดูเป็นคนแข็งแกร่งเหมือนกันนะ
ต่อสู้ชีวิตมาคุณยุ้ยได้รับกำลังใจมาจากไหนบ้างจากใครบ้าง
คุณยุ้ยบอกกำลังใจของคุณยุ้ยที่สำคัญคือคุณแม่ของเธอเอง
แล้วก็ลูกชายวัยหนึ่ง ขวบ สาม เดือนเท่านั้นเอง เออ ใช่ครับคือคุณยุ้ยเล่าให้ฟังบอกว่าคุณยุ้ยเนี่ยก็ท้อแท้บ่อยเหมือนกันร้องไห้บ่อยเหมือนกันแต่ว่าลูกชายวัยหนึ่งขวบสามเดือนเนี่ยจะ หนึ่งขวบสาม เดือน มือน้อยๆที่สัมผัสแม่นี่มันมีความหมายกับแม่มาก
ลังใจสูงสุดของคุณแม่เลย ใช่ค่ะนี่แหละหลังจากที่เราฟังเรื่องราวของคุณยุ้ยแล้ว

เมื่อวานนี้คุณลุงก็คือนั่งวิวแชร์มาเลยค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่อง
เพราะว่าคุณลุงเองก็เป็นอำมพลึกป่วยติดเตียงมา๒๐กว่าปี
คุณลุงมาจากฉะเชิงเศร้า
ส่วนคุณยุ้ยเดินทางมาจากบุรีรำ
ใช่ครับ เลยนะคะ เออแล้วคุณคุณลุงพายัพก็เล่านะคะ บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยลุงเองเนี่ยโชคดีนะ
เพราะว่าอยู่กับ หลานหลานสาวคอย ดูแลลุงอย่าง ใกล้ชิดเลย ก็คือมีประเด็น ใหญ่ๆอยู่ประมาณสองสาม ประเด็น

ว่าถ้าเกิดว่าดวงตาอีกข้างหนึ่งของลุง
สามารถทำประโยชน์กับใครได้ลุงก็ยินดี
แล้วคุณลุงเป็นแฟนรายการรถปลดทุกข์นะดูทุกวันเลย
พอเห็นข่าวเรื่องราวชีวิตของคุณยุ้ยว่าอยู่อย่างลำบากเนี่ย
ติดต่อมาทันทีว่าตั้งใจจะบริจาคดวงตาให้
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมความตั้งใจเป็นแบบนี้แล้ว
คนรับก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว

ก็คือแพทย์หญิงพัสรันธนสุพรรณ
เป็นผอศูนย์จักษุและต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ก็บอกเลยนะคะบอกว่าจริงแล้วมันต้องดูปัจจัยหลายอย่างนะ
หนึ่งคือต้องดูผู้รับว่าผู้รับมีความพร้อมหรือไม่

สองต้องดูสุขภาพของผู้บริจาค
และสามสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดจะบริจาคดวงตากรณีที่คนบริจาคยังมีชีวิตอยู่
จะต้องเป็นการบริจาคให้กับครอบครัว เป็น ญาติ หรือเป็นสามีภรรยาเท่านั้น ญาติ พี่น้อง อืม

กฎข้อบังคับของแพทยสภาเนี่ย ก็มีการเขียนไว้ว่า ค่ะ
ผู้ที่จะ บริจาคเพื่อมีการปลูกถ่ายอวัยวะเนี่ย
ก็คือสามารถทำได้ในกรณีที่ยังมีชีวิตอยู่ได้เนี่ย
จะบริจาคให้ได้ในกรณีที่ผู้รับบริจาคเนี่ยเป็นญาติ
หรือว่าเป็นสามีภรรยากัน เท่านั้น เท่านั้น
คือจากการฟังคุณหมอแล้วนะฮะแล้วก็จากการที่คุณยุ้ยก่อนหน้านี้
ก็ได้ไปรับคำปรึกษาจากคุณหมอที่สิริราชแล้วเหมือนกันนะครับ
ก็ได้รับทราบข้อมูลตรงนี้มาอยู่แล้ว
หากว่าดวงตาของคุณลุงพายับจะไม่สามารถมาใส่ที่ร่างกายของเธอได้

คุณยุ้ยเองก็มีปัญหาทั้งเรื่องของจอประสาทตาด้วย
แล้วคุณหมออธิบายว่าการที่จะเอาลูกตาของหนึ่งคนออกมา
สิ่งที่จะเอามาใช้ได้ให้กับคนอื่นต่อคือกระจกตาเท่านั้น

แต่กรณีของคุณยุ้ยคือมีปัญหาเรื่องจอตาด้วย
ดังนั้นต่อให้เปลี่ยนกระจกตาอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของการมองเห็น ค่ะ
แต่คุณหมอบอกนะยังไงก็ตามค่ะ
เรื่องนี้คือก็จะต้องให้ทั้งคุณยุ้ยเอง
รวมถึงคุณลุงพายับไปตรวจอย่างละเอียดก่อน ใช่ใช่
ดูก่อนว่าเอ๊ะตาสรุปแล้วมีปัญหาที่ส่วนไหนจุดไหนยังไงกันแน่
แล้วคุณหมอก็จะพยายามที่จะฟื้นฟู
ทำเท่าที่ดีที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้
อันนี้คุณหมอบอกแล้วก็รับเป็นคนไข้ในความดูแล
ของโรงพยาบาลบ้านแพ้วทั้งสองคนเลยนะคะ
เรื่องราวของคุณยุ้ยแล้วก็คุณลุงพายับมีคนชื่นชมมากนะครับ
เรื่องคุณยุ้ยเนี่ยหลายคนเห็นอกเห็นใจในการใช้ชีวิตของเธอนะครับ
เพราะว่าคุณยุ้ยตาบอดเนื่องจากการทำงาน
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นเหล็กฝุ่นสังกษีอะไรอย่างนี้
ทำให้ฝุ่นเข้าตาของเธอนะครับทำให้เธอตาบอดมาแล้วเจ็ดปี
ส่วนคุณลุงพายับก็ป่วยหลายโรคเหมือนกันเนาะ
ความดันเบาหวานเหมือนโรคของผู้สูงอายุนะครับ

แต่คุณลุงเป็นผู้ที่มีหัวใจสุดยอดเลย
คนชื่นชมคุณลุงเยอะมาก
คุณผู้ชมพอข่าวของคุณยุ้ยออกไป
คนบริจาคให้กับคุณยุ้ยยอดล่าสุดคือหนึ่งล้านห้าแสนกว่าบาท

หลังจากนี้ไม่ขอรับเงินบริจาคแล้ว
อยากไปให้กับคนที่เขาขาดแคลนจริง

เอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลที่เคยรักษาเธอ
ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ดูแลลูก
ส่วนหนึ่งสร้างบ้านเล็กให้คุณแม่
ให้คุณแม่ที่ใช้ชีวิตยากลำบากเหมือนกันได้พักอาศัย
ใช่ค่ะส่วนทางคุณลุงพายับเองบอกว่า
ผมไม่ได้ต้องการเงินบริจาค
ผมไม่ได้ต้องการสิ่งของบริจาค
เสียจากว่าผมอยากได้วิวแชร์

ทีนี้มีคนใจบุญติดต่อบริจาคมาเรียบร้อยแล้ว

คุณลุงบอกว่าผมไม่ขอรับบริจาคใด

ผมเสนอที่จะให้ดวงตากับคุณยุ้ยแบบนี้

มีเจตนาอยากจะช่วยเหลือน้องยุ้ยเนี่ย

หัวใจของผมที่อยากจะช่วยเหลือคนสักคนหนึ่ง
นี่แหละฮะเป็นน้ำใจที่ส่งต่อให้แก่อีกคนนึง
เป็นความเสียสละอันยิ่งใหญ่นะครับ
แม้ว่านะแม้ว่าเรื่องนี้การเปลี่ยนถ่ายดวงตา

แต่สิ่งที่ทำให้สังคมเห็นนั่นก็คือเรื่องของความเสียสละ
และความมีน้ำใจของคนในสังคม

และพลังที่เกิดขึ้นเล็กเนี่ยค่ะ
มันก็ส่งทำให้หลายคนเกิดการช่วยเหลือ

ถ้ามีคนดีเยอะแบบนี้แบบน่าชื่นใจ